พาคุณผู้ชมไปดูท่าทีสวกันหน่อยค่ะ
ว่าแต่ละท่านมีท่าทียังไง
เริ่มกันที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันนะคะ
ซึ่งวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์ถึงท่าทีการโหวตในวันพรุ่งนี้นะคะ
บอกว่าสวส่วนใหญ่ก็มีจุดยืนมั่นคง
เราไม่ได้มองว่าแค่มาเพื่อเลือกนายก
แต่ว่าในยามที่บ้านเมืองมีปัญหาเราต้องนึกถึงความถูกต้อง
ยืนยันว่าตนเองยึดหลักการปิดสวิตช์ตัวเอง
ไม่โหวตเลือกนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักก้าวไกลนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
ย้ำชัดนะคะแม้ว่าพรรคก้าวไกลจะลดเพดาน
ของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยังไง สวก็ไม่ยอมโหวตให้อยู่ดี
และหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นแคนดิเดตจากพรรคไหนก็ยืนยันว่าจะไม่โหวตให้ค่ะ หมอตอบท่าทีของสวไม่ได้ แต่ท่าทีของหมอก็คือปิดสวิตช์ตัวเองค่ะ ไม่ว่าใครจะมา
เพียงแต่ว่าตอนที่เป็นก้าวไกลเขาขอ
เราก็อุตส่าห์จะยอมเปิดให้

ก็คือขอให้ถอนหนึ่งหนึ่งสองเมื่อเขาไม่ถอน

ใครจะมาว่าว่าเราขี้ขลาดหรือเราไม่อยากทำหน้าที่
ไม่ใช่ค่ะถ้ามนุษย์ไม่มีหลักการ

แต่ว่าเพราะว่าหลักการของเราคือเรายืนยันว่า
เราไม่ควรมีอำนาจหน้าที่ในการโหวต
ก็คือจะงดออกเสียงใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนในการจัดตั้ง ใช่ค่ะ

แม้ว่าจะเสนอชื่อคุณประวิตรวงษ์สุวรรณ ไม่มี
ไม่ไม่โหวตค่ะ
ไปดูอีกท่านหนึ่งพลเอกนาวินดำริการนะคะ
ก็ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าประชุมวุฒิสภา

จะเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีในการโหวตครั้งที่สอง
คือตอนที่ผู้สื่อข่าวถามก็ถูกถามกลับทันทีนะคะว่า
ทำได้ด้วยเหรอเป็นยติซ้ำหรือเปล่า
นะคะแล้วก็บอกว่าให้รอดูว่าที่ประชุมจะเสนอยังไงนะคะ
ส่วนกรณีที่ก้าวไกลเขาก็บอกว่า
เอาข้อบังคับการประชุมสภาข้อที่ สี่สิบเอ็ด ที่สวจะใช้เป็นเหตุผล
ไม่ให้เสนอชื่อของคุณพิธาซ้ำสำหรับ ยติใช้สำหรับยติทั่วไป
มันไม่เกี่ยวกับยติเฉพาะการอย่างการโหวตเลือกนายก
แต่ก็ต้องรอดูประธานสภาแล้วก็เสียงสภาด้วยว่าจะเป็นยังไง

ถ้าเสนอชื่อคุณพิธาเหมือนเดิม จุดยืนเป็นยังไงบ้าง
มันเสนอได้หรือครับ มันเป็นญัตติซ้ำหรือเปล่า
มันก็ต้องรอดูครับ ว่าว่าจะ
นอยังไง แต่ทางก้าวไกลเขาก็บอกว่ามันเหมือนเป็นไม่ใช่ญัตติทั่วไปอะค่ะ
ข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด มันอาจจะใช้ไม่ได้ไหมคะ
มันก็อาจอาจก็ต้องรอท่านประธาน
แล้วก็รอดูว่าเสียงของสภาจะเป็นยังไง
ก็ต้องรอดูครับตอนนี้ก็ยังตอบไม่ได้
แต่ถ้าสมมติมีการเสนอได้แล้วก็เสนอชื่อคุณพิธาซ้ำเนี่ย

ก็ต้องรอดูครับ ถูกต้องนะครับ ขอบคุณมากครับ อ่า
ไปดูอีกสักสองท่านคุณกล้านรงจันทิกนี่ค่ะ
คือยังไม่ทันจะเข้าไปเลยค่ะท่านก็ยกมือป้องไว้แบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็เข้าลิฟต์ไปนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งพลเรือเอกพันลบตมิสานนท์นะคะ
แล้วก็พลเอกเทพพงศ์ทิพย์จันทร์ก็ไม่ตอบคำถามใดๆค่ะ
นี่คือท่าทีของสวล่าสุดที่ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะสัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ
มาดูท่าทีจากนักวิชาการกันบ้าง
อาจารย์ยุทธพรอิสระชัยนะครับอาจารย์รัฐศาสตร์จากสุโขทัยธรรมาธิราช
ท่านบอกว่าไปมองกันเรื่องจะเสนอชื่อได้ไม่ได้พิธามองเรื่องนี้แล้วยัง
บุคคลคั่วใหม่ให้รัฐสภาเห็นชอบจากฝ่ายเสียงข้างน้อยนะครับ
คุณผู้ชมครับ อาจารย์ยุทธพรอิสระชัยนะครับ
ท่านบอกว่าการเสนอชื่อบุคคลให้รัฐสภาเห็นชอบจากเสียงข้างน้อยมีใครบ้างอะ
คุณอนุทินชาญวีรกูลภูมิใจไทยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพลังประชารัฐ
อาจารย์ใช้คำว่ายังไงรู้ไหมการรัฐประหารกลางสภา
เพราะเมื่อเสียงข้างน้อยรวมกับเสียงสวจะได้มากถึง สี่ร้อยสามสิบแปด เสียง
เพียงพอจะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยได้นะแต่หากไม่มีการเสนอชื่อบุคคล
สมควรเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรีจากเสียงข้างน้อยก็เชื่อว่าการโหวตครั้งที่สาม
พรรคเพื่อไทยก็ได้สิทธิโดยชอบธรรมนะครับที่จะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของตัวเอง
แต่หากการโหวตครั้งที่สองนายพิธาไม่ผ่านความเห็นชอบ
แต่ยังยังจะเสนอชื่อครั้งที่สามอีกในกรณีที่เสนอได้ได้นะพรรคก้าวไกลจะเผชิญกับอะไรครับอาจารย์ฮะ
ถ้าศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ นั่นหมายความว่าคุณพิธาจะไม่สามารถเข้าร่วมประชุมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้
แต่ยังสามารถได้รับการเสนอชื่อในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้นะครับ
แต่แน่นอนตรงนั้นมันจะถูกหยิบจับมาเป็นประเด็นทางการเมือง
นะแล้วก็อาจจะทำให้เรื่องตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เกมหรือสมการทางการเมืองนั้นมันถูกปรับเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
เช่นเดียวกันกับในสมัยหนึ่งที่มีคำสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่คุณธนาธร
ก็จะมีเพียงแค่ชื่อที่เอาเข้าไปโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเท่านั้น
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือปัจจัยที่สำคัญนะครับ
รองศาสตราจารยุทธพรท่านยังบอกอีกว่า
สถานการณ์การเมืองในขณะนี้นะครับอาจจะยังมองไม่ชัด
แต่ถ้าหลังจากสิบเก้ากรกฎาคมแล้วพิธาไม่ได้เป็นนายกเนี่ย
คืออาจจะถูกมองว่าเสียงประชาชนไม่มีความหมายใช่ไหม
จะทำให้มวลชนนะครับเขาเรียกว่าข้ามสีข้ามค่ายกันมาเป็นผู้ชุมนุมแหละ
ไม่มีแกนนำแล้วก็สังคมอาจจะร้าวลึกกว่าเดิมหรือไม่
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตจากนักวิชาการครับ